ยี่สิบห้าไงสิบคูณสิบ สิบคูณสิบ อ๋อ ห้า ยี่สิบห้า

ถ้าจดไว้แบบนี้ระวังนะเดี๋ยวตำรวจเข้าใจผิด

คิดว่าเป็นโพยหวยห้าคูณห้า สิบคูณสิบ ร้อยคูณร้อยอะไรเนี่ยนะ
ระวังนะนี่หวยใต้ดินนะครับผิดกฎหมาย
เพราะว่าในคลิปนี้เจ้าของบ้านเขาก็ตกใจ
เพราะว่าอยู่มีชายชะกันบุกเข้ามาในบ้าน
แล้วอ้างตัวเป็นตำรวจเจ้าของบ้านโวยวายนะ
บอกว่าไหนแสดงตนแสดงตนเอาบัตรมาดูสิ

สุดท้ายพอเจ้าของบ้านโวยวายเนี่ย
คนกลุ่มนี้กลุ่มชายชะกันนี้วิ่งหนีออกไป
สรุปแล้วเป็นตำรวจจริงตำรวจปลอมไปดูคลิปกันหน่อยฮะ
ดูนิดหนึ่งแสดงตัวด้วย
แสดงตัวด้วยอะไร อะไรอะไร

เฮ้ยอะไรเนี่ยมิจฉาชีพนะเนี่ย เฮ้ย

ตำรวจแสดงตัวตำรวจแสดงตัวเลย
ถ้าตำรวจแสดงตัวเดี๋ยวนี้นี่พื้นที่ส่วนบุคคล
คุณมีสิทธิ์อะไรเข้ามาในบ้าน
ตามกฎหมายแล้วคุณเข้าไม่ได้

แสดงตัวตำรวจไหนเดี๋ยวแจ้งความ
เอาสิเจ้าของตำรวจเงียบเลย

บอกแสดงตัวหน่อยทำไมตำรวจไม่ตอบโต้

ชายชะกันสี่คนบุกเข้าไปภายในเขตบ้านพักอาศัย
ขอตรวจค้นแต่คนในบ้านโวยวายสุดพลังเลยฮะ

ขึ้นรถกระบะสีดำหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว

คือเจ้าของบ้านนี่ถ่ายคลิปแบบเป็นคลิปข่าวเลยนะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านเลขที่ สามสิบเจ็ดทับหนึ่งสี่ หมู่หนึ่ง
ตำบลหนองขามอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
นางสาวสายชนถาวรสุขอายุห้าสิบหกปีเจ้าของบ้าน

ขณะที่ตัวเองกำลังพักผ่อนอยู่กับลูกสาวสองคน
อยู่มีชายชะกันสี่คนขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน

พร้อมกับจะจับกลุ่มตัวนางสาวสายชน

แต่นางสาวสายชนตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เนื่องจากไม่เคยเห็นหน้าค่าตาของตำรวจ
และไม่รู้จักกับกลุ่มชายกลุ่มนี้มาก่อนเลย
หน้าแปลกเข้ามาเป็นชายชะกันเข้ามาแบบนี้
ก็ตกใจสิฮะก็เลยร้องตะโกนโวยวาย
ขอความช่วยเหลือนะครับ

แสดงบัตรว่าเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า
ซึ่งขณะนั้นลูกชายได้ยินเสียงจึงออกมา
และเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานแล้วครับ
แล้วก็โวยวายแบบที่เห็นเนี่ยนะฮะ
ซึ่งเมื่อชายชะกันกลุ่มนั้นเห็นว่าเจ้าของบ้านโวยวาย

หนึ่งในชายชะกันก็ยกมือขึ้นไหว้ก่อนจะพากันเดินขึ้นรถแล้วก็ขับออกไป
หลังจากนั้นนางสาวสายชนจึงได้เดินทางเข้าแจ้งความร้องทุกข์ที่สพนขาม

ทราบว่าทั้งหมดเป็นตำรวจคุณว่าจริงหรือปลอม

คือตอนแรกที่เราคิดเราดูคลิปเราก็ต้องคิดว่าปลอม

อนะฮะแต่จริงแล้วพอมาคุยกันที่สพนขาม
พบว่าเป็นตำรวจจริงสองนายยศดาบตำรวจกับสิบตำรวจตรี
ส่วนอีกสองคนเป็นตำรวจอาสาครับท่าน
ผมไปตรวจผ่านไปเห็นก็
กระดาษอยู่ ไปยืนเกาะ

คิดว่าอย่างนั้น แต่แต่แต่จริงแล้วเขาจะหวยไหม ดูแล้วมันไม่ใช่ ถามว่า

ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันสิก็ผมโดนโวยวายสักขนาดนั้น

ด้านพันธ์ตำรวจโทนักกฤษใจรักเกรียน

ต่อชื่อเสียงและภาพลักษณ์ของตำรวจได้
พร้อมกันนี้ตำรวจคู่กรณีได้เข้าไปพูดคุยกับทางด้านผู้เสียหายแล้ว
เพื่อขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
เห็นไหมฮะสาเหตุมาจากการเหมือนจะจดโพยหวยเหมือนคุณ